อีกหนึ่งคลิปที่ต้องเตือนกันก็ต้องบอกว่าเตือนจนปากเปียกปากแฉะอีกเหมือนกัน
ปกติเรามักจะได้ยินคำว่าเมาไม่ขับหรือไม่ขับ
แต่อันนี้ที่จะมาเตือนกันคือดื่มหรือเมาก็ต้องไม่ปั่นด้วยนะคะ

คือขี่จักรยานไม่ใช่จักรยานยนต์ด้วยนะปั่นจักรยานค่ะ
คือลักษณะผู้ชายคนนี้ที่เห็นในภาพคลิปเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
ลักษณะน่าจะเมามากขี่สายไปสายมาจนเซแล้วก็ล้ม
รถเก๋งเนี่ยเกือบจะชนเข้าเพราะดีนะที่เขาเบรกทัน

มาแล้วฮะนี่ครับนี่ค่ะ นี่ฮะ โอ้ปั่นเป็นงูเลื้อยแล้วคุณผู้ชมแล้วก็เนี่ย
ล้มกลางถนนแบบเนี้ย นี่นะดีนะเป็นรถจักรยานเฉยนะ
ถูก ถ้าเป็นจักรยานยนต์หรือรถใหญ่รถยนต์นี่โอ้ เจ็บกว่านี้แน่นอนแล้วเนี่ย
ลุกแล้วก็ล้มอีกคือรถคันนั้นเนี่ยเคราะห์ดีที่เขามาไม่เร็วนะคะ
ครับแล้วเขาก็เบรกได้เพราะเนี่ยพี่เล่นล้มกลางถนนเลย
เป็นคลิปวงจรปิดหน้าโรงแรมวังไพรรีสอร์ทถนนจรัญญานนท์ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงค่ะ
คลิปเนี่ยบันทึกภาพที่ผู้ชายคนนี้ปั่นจักรยานอยู่บนถนน
อาการน่าจะมืนเมาอย่างหนักเลยเพราะไม่สามารถประคองรถได้
พยายามจะปั่นข้ามยังพยายามจะปั่นข้ามถนนนะ
สุดท้ายสายไปมาแล้วก็เสียหลักล้มลงกลางถนนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
โดยทางด้านของรถเก่งคันแรกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะ

รถคันที่สองเข้ามาก็เบรกทันพอดีขับมาไม่เร็วเท่าไหร่
แล้วก็ลงไปช่วยชายที่ปั่นจักรยานล้มให้ลุกขึ้นมา
แต่ลุกไม่ไหวคุณผู้ชมคือเมามากเหลือเกินฮะ
คนขับรถเก่งก็เลยช่วยพยุงทั้งจักรยานทั้งคนขี่เอาไว้ข้างทางซะก่อน
อยู่ที่ปลอดภัยซะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวคนอื่นจะมาชนบาดเจ็บ

เมาไม่ขับดื่มไม่ขับเมาไม่ขี่ดื่มก็ไม่ขี่เหมือนกัน
คือถ้าเมาหรือว่าดื่มมาเนี่ยก็ไม่ควรอยู่บนภาษณะใดทั้งสิ้น
ยกเว้น ภาษณะสาธารณะอย่างรถแท็กซี่รถเมย์แบบนั้นได้
แต่ให้ไปเดินริมถนนก็ไม่ควรอีกเหมือนกัน

พักดีกว่า นอนพักผ่อนก่อนแล้วค่อยออกมาดีกว่า เออนะ
อันนี้จะปลอดภัยกว่าจักรยานก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคุณ
ถ้าเกิดว่าเขาเบรกไม่ทันเนี่ยเสียชีวิตได้นะครับ